จากการเก็บข้อมูลแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พบว่าเครือข่ายขนแรงงานต่างด้าวขบวนการนี้ค่ะ
ทำงานร่วมกันเป็นขบวนการและในหนึ่งในนั้นก็มีคนขับแท็กซี่ในย่านชานเมืองร่วมอยู่ด้วย
ส่วนพฤติการในการกระทำความผิดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้าไปก็ติดตามบ้านหรอครับ อ่ามื้อเช้าให้ไปรับตอนจักโมงครับ ครับครับ มื้ออื่นเช้าประมาณเก้าโมงสิบ

ค่ารถเรื่องหยังก็ได้ยินบ่
เออ บอกเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเอาน้ำหาพัน
เดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้าจังว่ากับเพิ่นที่ล่ะ
สนทนาระหว่างสายลับของทีมข่าวกับคนขับรถแท็กซี่
ที่มีพฤติกรรมวิ่งรับส่งแรงงานต่างด้าวจากการสืบหาข้อมูล

ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

ให้รถแท็กซี่กลุ่มนี้วิ่งไปรับแรงงานต่างด้าว
ที่ทำงานอยู่ตามจุดต่างของกรุงเทพมหานคร
โดยมีการทำกันเป็นขบวนการใหญ่
แต่ว่าเจ้าขึ้นเมื่อมื้อนี้แม่นบ่ นี่ไอ้คนกำลังอะไรอยู่ไอ้ก็คันว่าเจ้าโอเคก็ให้เขาไปหับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถามน้องข่อยเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยสิโทรบอกเด้อ

ในการหาผลประโยชน์จากคนต่างด้าว

เหมือนกับคนที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมาย
ทีมข่าวเฝ้าติดตามพฤติกรรมจนทราบว่า
รถแท็กซี่กลุ่มนี้จะนำคนต่างด้าวมาพักไว้ที่นี่
เพื่อรอส่งต่อไปยังชายแดน

คาดว่าจะเป็นรถที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าว

ติดตามต่อได้ในไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้